เช่นเดียวกันกับคลิปเหตุการณ์นี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ครับ
รถตู้วิ่งอยู่บนถนนที่ฝนตกหมาดๆเลยครับ

แล้วรถตู้นั้นก็พลิกหมุน
เกือบจะไปชนคนที่ยืนอยู่ข้างทาง

เนี่ยนะครับทั้งเสียงฝนทั้งลมพายุพัดแรงครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้สามารถบันทึกภาพไว้ได้
เมื่อวานที่ผ่านมาช่วงที่ฝนกำลังตกหนัก
รถตู้ของบริษัททัวร์ก็วิ่งมาด้วยความเร็วก่อน

ทำให้ตัวรถหมุนกระเด็นครับ
มาที่บริเวณหน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง

ก็อยู่บริเวณริมถนนเจ้าฟ้าตะวันตก

ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีรถตู้คันนี้
เกือบจะพุ่งกระเด็นไปชนกับคนสองคน
ที่กำลังยืนขนของอยู่ข้างถนนอีกด้วยนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า
ป๊อก วิธีวัฒน์แล้วก็ถูกแชร์ไปยังแฟนเพจ Facebook
หรือเสียงประชาชนคนภูเก็ต

รถตู้เสียหลักคนขับได้รับบาดเจ็บ
หน้าร้านพร้อมพันธ์นาคาภูเก็ต
ขณะที่คลิปนี้นะครับล่าสุดก็มีคนคลิกเข้าไปรับชมแล้วกว่า หกหมื่น ครั้ง
หลายคนที่ชมคลิปก็แสดงความคิดเห็นครับ

โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นหน้าฝน
ฝนตกหนักไม่ควรจะขับรถเร็ว

สายตรวจโซเชียลครับก็สอบถามไปยังร้อยตำรวจโท
จรัสหลิมปานรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวิชิต
จังหวัดภูเก็ต เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ในคลิป
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบโมงเช้าครับ
ก็เป็นช่วงที่ฝนกำลังตกหนักเกิดอุบัติเหตุ
รถตู้ของบริษัททัวร์รัสเซียลื่นเสียหลักกระเด็นไปชนกับรถจักรยานยนต์
จอดอยู่ข้างทางแล้วก็ตู้โทรศัพท์จนเสียหาย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นคนขับรถ
เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถตู้นะครับ
ดังนั้นผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตจึงไม่มีปรากฏมีน้อยมากคือ
คนเดียวคือคนขับเท่านั้นเอง อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมทุก
คนครับและผู้ที่ขับขี่ให้ระมัดระวังการขับรถในช่วงหน้า